เมื่อสักครู่นี้ดูเรื่องไฟปริศนากันไป

มันยังมีอีกเพราะว่าห้องน้ำมันเยอะ
เขานิยมเหรอหรือมันฮิตเหรอหรือมันยังไง
ผมก็ไม่ทราบครับ ผมก็เคยเห็นแต่ข่าว
คราวนี้มีคนถ่ายคลิปได้ในห้องน้ำชาย
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านบางรักคุณเขมสอน
เขาก็เลยมาโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
บอกว่าไปเข้าห้องน้ำชายบนชั้นสี่ของห้างแห่งหนึ่งย่านบางรัก
แล้วขณะกำลังเข้าห้องน้ำอยู่เนี่ย
กำลังนั่งปลดทุกข์อย่างสบายใจ

มาควานมาคลำมาจับที่ขา
เหมือนกับจะส่งสัญญาณอะไรสักอย่าง
มือโผล่ในห้องน้ำคุณผู้ชมคุณภาคภูมิ

เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเขาก็ถ่ายรูปไว้เลย
เอาคลิปเอามือถือมาถ่ายคลิปไว้นะครับ

เพราะว่ามือนี้เนี่ยผู้ที่เจอเหตุการณ์นี้
บอกว่าตอนแรกที่มือยื่นเข้ามาก็ตกใจมาก
ก็ตั้งสติอยู่นะครับตั้งสติอยู่
ก็มือนี้ก็ทำท่าเหมือนกับจะสื่อสารอะไรบางอย่าง
แต่มันก็ไม่ชัดเจนทำท่าแบบแปลก
เหมือนกับจะขอทำอะไรบางอย่างหรือเปล่าก็ไม่รู้

คนก็แสดงความเห็นอย่างนั้น
แต่ถ้าขอทิชชู่อะเป็นเราเนี่ย
คือจะต้องอยู่ในช่วงเวลาที่เราต้องการทิชชู่แล้วล่ะ

พี่ครับขอสักแผ่นสองแผ่นนะฮะ

เหมือนกับพยายามจะจับจะดึงอะไรพวกนี้นะครับ
พอเขาได้สติกลับมาแล้วก็หยิบมือถือถ่ายบันทึกเอาไว้

แล้วก็เอามาแชร์ในเฟซบุ๊กนะฮะ

ผู้คนก็มาแสดงความคิดเห็นกันหลายอย่าง

อย่างที่คุณเข็มมาสอนตั้งข้อสังเกต
หรือบางคนบอกว่าเขาอาจจะขอความช่วยเหลือก็ได้นะ
ถ้าเขาตายขึ้นมาเราไม่ช่วยจะยังไง

หรือว่าลักษณะแบบนี้มันจะเป็นแบบที่เห็นเป็นประจำ

เพราะชาวเน็ตก็บอกว่าโอ้โหเยอะแยะไปหมด

อย่างเช่นเหยียบไปเลยเหยียบมือไปเลย

ถ้าใครไม่เจอเข้ากับตัวก็ไม่รู้
ว่ามันก็ตกใจนั่นแหละ
อยู่ดีก็มีมือยื่นเข้ามาฟึ๊บเข้ามา
อย่างเงี้ยนะคะไอ้ครั้นจะไปเคาะประตู
ไปเรียกไปดูเขาก็กลัวความปลอดภัย
เพราะว่าห้องน้ำที่เข้าไปแล้วคนที่มันก่อเหตุแบบนี้

มีคนอยู่น้อยหรือมีแค่สองห้อง
แต่ยื่นออกมาแบบ แบบประหลาดอะ
มันน่าอภิรมตรงไหนในห้องน้ำเนี่ย
แล้วนี่เขาบอกว่าเขามาหนักด้วยไง

อภิรมตรงไหน หายปวดแล้วละมั้งเห็นมือตกใจ เออ คราวหลังก็ให้เขาเรียบร้อยก่อนก็ได้
เขาจะได้สำเร็จเสร็จสิ้นอะไรของเขาซะก่อนนะ
นี่ไม่รู้ยังค้างคาอยู่แล้วต้องรีบออกไป
น่าประหลาดใจจริงมีบ่อยด้วยนะคะ